คุณผู้ชมคะว่ากันด้วยเรื่องของมูเตลู เอาจริงๆนะเรื่องความเชื่อความศรัทธาเนี่ย บางคนเขาก็เชื่อแบบสนิทใจ แต่บางคนก็ไม่เชื่อเลย อืม ค่ะ อืม
แต่ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ ไม่เชื่อแต่ ก็ไม่ลบหลู่เหมือนอย่างคุณกายรัชชานนท์นะคุณผู้ชมเห็นสักเต็มตัวแบบนี้หลายคนแบบแน่นอนเลยคนนี้ มูเตลูแน่ๆเพราะดูจากรอยสักบนตัวเนี่ยค่ะโอ้โหคุณผู้ชมดูนะสารพัดเลยไม่เว้นแม้กระทั่งยันดังต่างๆก็มีอยู่บนตัวคุณผู้ชม ค่ะ อืม ค่ะค่ะอืม โอ้นี่ไง
แต่ความจริงเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมคุณกายบอกว่าเรื่องมูเตลูของผมเนี่ยนะเป็นศูนย์เลยครับพี่คือไม่ได้ไหว้หรือบูชาของขลังอะไรเลย
รอยสักต่างๆที่เห็นบนตัวเนี่ยมันก็คือศิลปะเท่านั้น คือไอ้รอยสักยันต์เนี่ยก็เน้นความสวยงามคือไม่ได้เอามาป้องกันหรือว่าเสริมบารมีใดๆนะคะ ค่ะ
แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าไม่เคยลบหลู่ความเชื่อเรื่องนี้เลยเพราะจริงๆเนี่ยก็เห็นครอบครัวเห็นคุณพ่อเนี่ยศรัทธาตั้งแต่ตัวเองเด็กๆแล้ว
พญานาคใดในหนุ่มกายบอกว่าผมเนี่ยเห็นคนเชื่อนับถือมาก่อนใครเลยนะแล้วก็แอบรับเพื่อนซีนิดนึงบอกว่าผมเนี่ยเจอมาก่อนมดดำอีก
งูเนี่ยเลื้อยออกมาจากขาเลย คุณหนุ่มกายบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยตอนนั้นเป็นเด็กผมก็อึ้งเหมือนกันอะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ จริงปะเนี่ย
ก็พาไปหาอาจารย์ที่ประเทศลาว
คราวนี้อาจารย์ก็บอกว่าโอ้โหเธอในตัวมีอะไรวะ

ต้องทำพิธีนะนั่นให้ อะไรสิ่งไม่ดีเออ

แล้วก็อีท่าไหนก็ไม่รู้ก็มีงูเห่า

พอเปิดผ้ามาแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแล้ว

มันก็เป็นเรื่องเล่าที่เราเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังได้
แต่ว่าเอ่อสุดท้ายที่สุดนะฮะเอ่อ

แต่ว่าส่วนของการกระทำของเราเนี่ย
ถ้าเราไม่ทำอะไรโดยที่เราหวังผลอย่างเดียว

โดยที่เราหวังผลอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอกครับ อืม ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับ อันนี้ก็จริงนะเดินสายกลาง
ชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ